สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้หลายๆฝ่ายกังวลก็เรื่องของการระบายน้ำจากเขื่อน ต่างๆ ครับ
เพิ่มมากขึ้นอย่างเขื่อน เจ้าพระยา ล่าสุดก็ปรับเพิ่มการระบายน้ำอีกกว่าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะคะก็ส่งผลต่อเรื่องของปริมาณน้ำ
โดยเฉพาะพื้นที่ท้ายเขื่อนโดยเฉพาะที่ตำบลบางหลวงอำเภอสัพยา
จังหวัดชัยนาทเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะ เราไปติดตามรายงานจากคุณพยุงศักดิ์
การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากพื้นที่ค่ะเชิญค่ะ
ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านท่าทรายนะครับ จังหวัดชัยนาธนะครับ
ซึ่งข้างผมนี่ก็คือแนวคันกั้นดินครับที่สูงประมาณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับ
ซึ่งขณะนี้เองเจ้าที่ก็กำลังตอกเสาเข็มทำพนังกั้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำล้นข้ามไปฝั่งชาวบ้านนะครับ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเขื่อนเจ้าพระยาเองได้มีการเพิ่มการระบายน้ำมากขึ้นครับ
ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพญานะครับที่ไหลผ่านหมู่บ้านท่าทราย
ตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชายนาฏสูงขึ้นจากเมื่อวันนี้
หลังช่วงเช้าเขื่อนเจ้าพญานะครับได้ปรับเพิ่มการระบายน้ำ
หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พื้นที่จุดนี้เองครับ
ถือเป็นพื้นที่รุ่มต่ำและเป็นจุดรับน้ำจุดแรกจากเขื่อนเจ้าพญา
โดยในหมู่บ้านท่าทรายแห่งนี้นะครับมีประชาชนอาศัยมากกว่าสามร้อยหลังคาเรือนครับ
รวมทั้งมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวสองร้อยกว่าไร่นะครับและเพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำ
ที่จะคาดว่าไหลมามากกว่านี้นะครับนายกเทศมนตรีตำบลบางบาน
ขอไปครับตำบลบางหลวงครับอำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏ
จึงให้เทศบาลตำบลบางหลวงครับสร้างแนวดินคันกั้นน้ำครับ
และแบรีเออร์หินครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
เบื้องต้นนะครับคาดการณ์ว่าหากไม่มีการระบายน้ำ
เพิ่มขึ้นกว่าที่ประกาศไว้ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แนวคันกั้นน้ำนี้จะทำขึ้นเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้น้ำ
ทะลักเข้าท่วมพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองได้ครับ
ทางเทศบาลก็ได้ดำเนินการอ่า
ใช้รถแมคโครเสริมคันดินเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มีบางส่วนที่ ซุดลงไปก็ใช้รถแบ็คโฮลตอกเสาเข็ม
เพื่อป้องกันแนวตลิ่งที่สุดตัวลง
เป็นแนวยาวสองกิโลกับห้าร้อยเมตร
เพื่อกั้นทำแนวป้องกันน้ำที่จะเอ่อล้นตลิ่งนะครับ
ก็รักษาไว้ได้ระดับหนึ่ง
นะครับ นายเจียศักดิ์นะครับบอกเลยว่าได้ให้คำแนะนำกับชาวบ้านในพื้นที่
เกี่ยวกับการดูแลตัวเองนะครับระวังแมลงหรือสัตว์มีพิษที่มากับน้ำกัดต่อย
ขณะเดียวกันนะครับคอยให้สังเกตปริมาณน้ำและติดตามข่าวสารทางการอย่างใกล้ชิด
ซึ่งทางเทศบาลได้เตรียมอุปกรณ์และเจ้าที่พร้อมให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ
ครับและขณะนี้นะครับทางเจ้าที่ก็ยังเร่งทำแนวคันกั้นน้ำครับ
เพื่อไม่ให้น้ำทะลักข้ามเข้าฝั่ง บ้านประชาชนนะครับ
ซึ่งล่าสุดนายชะลอมาวงครับหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงบำรุงระบบเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
ก็แจ้งกับทีมข่าวมาว่าหากมีการปล่อยเพิ่มการระบายน้ำเป็น สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก็จะมีการแจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ท้ายเขื่อนนะครับ
ให้เพิ่มความระมัดระวังและให้ชาวบ้านนะครับติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบ้านท่าทรายอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทครับ